เด็กนี้ก็อยากจะไปเที่ยวไปสนุกสนานกันใช่ไหม
แต่จะบอกว่ามีน้องคนหนึ่งอายุไม่เยอะเลยนะ
ยังเรียนอยู่ชั้นประถมมัธยมอยู่เลย

น้องจ๊อปเนี่ยค่ะใช้เวลาว่างมาแบ่งเบาภาระของคุณแม่
ด้วยการไปทำงานหาเงินมาจุนเจือครอบครัวมาแบ่งเบา
เรียกว่าเป็นเด็กน้อยที่สุดยอดจริงเลย
ไปดูดีกว่าว่าน้องเขามีกิจวัตรช่วยงานคุณแม่ยังไงกันบ้างค่ะ
ไปเลยนี่บุกไปถึงที่เลยนะคะ
ก็คือที่หน้าตลาดร้อยเสาตลาดขายของฝากบ้านเพจังหวัดระยอง
น้องจ๊อปเนี่ยค่ะมาช่วยงานคุณแม่นะคะด้วยการทำนี่เลย
แหนมปิ้งอร่อยไส้กรอกหอม

ใช่แล้วค่ะถือว่าเป็นเด็กยอดกระตันยูมากเลยนะคะ
เด็กชายคนนี้ก็คือเด็กชายเกียรติศักดิ์สายทองหรือน้องจ๊อปอายุสิบเอ็ดปีเท่านั้น
เรียนอยู่ชั้นปห้าค่ะที่โรงเรียนบ้านในไร่
น้องจ๊อปที่ถือว่าเป็นตัวอย่างของเยาวชนที่ดีคนหนึ่งเลยนะ
ทุกวันหลังเลิกเรียนจนไปถึงวันหยุดวันว่างวันไหนก็ตามเนี่ยนะ
เมื่อไหร่ที่ไม่ได้ไปโรงเรียนน้องจ๊อปจะมาที่ตลาดนี่แหละ
มาช่วยคุณแม่ขายไส้กรอกขายแหนมปิ้งทุกวัน
เนี่ยคุณแม่เขาก็จะขายตั้งแต่สี่โมงเย็นไปจนถึงสามทุ่ม
เรียกเลยเลยว่าเป็นเด็กที่ขยันขันแข็ง
ใครผ่านไปผ่านมาเห็นแล้วก็แหมอดชื่นชมไม่ได้
เด็กตัวแค่นี้อายุสิบเอ็ดปีเองแต่ว่ารู้จักทำมาหากินแล้วนะคะ
เราไปพูดคุยกับแม่ของน้องจ๊อปค่ะคือคุณวันเพ็ญเมินขุนทศ
แม่เล่าให้ฟังบอกว่าน้องจ๊อปนี่นะ
เริ่มออกมาช่วยแม่ขายไส้กรอกปิ้งอย่างจริงจังตั้งแต่เรียนป สี่แล้ว
ตอนนั้นเนี่ยออกมากับกับแม่เนี่ยเป็นประจำเลยแต่ว่าไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยเหลือมากหรือว่าไม่ได้ช่วยจริงจังขนาดนี้เพราะว่ายังเด็กอยู่
แต่ตอนนี้นะผ่านมาแค่ประมาณปีเดียวอะแต่ว่าหนึ่งปีก็ทำให้น้องเนี่ยโตขึ้นมากทั้งตัวสูงโตโตขึ้นด้วยแล้วก็ความคิดความอ่านเนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่
น้องบอกว่าอยากจะช่วยคุณแม่ทำแล้วคุณแม่นี่นะบอกเลยว่าน้องช่วยแทบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเตรียมผักแกล้มใส่ถุงเอาไว้เพื่อให้เวลาขายเนี่ยง่ายแล้วก็รวดเร็วมากขึ้น
บางครั้งก็ช่วยปิ้งช่วยย่างก็มีช่วยทอนตังค์ก็มี
หลักๆน้องเขาอะจะช่วยในการเอาผักเนี่ยผักที่เป็นกับแก้มอะผักแก้มอะเอามาเตรียมใส่ในถุงถูกไหม เวลาคนซื้อก็แค่เอาไส้กรอกใส่ถุงแล้วก็ขายง่ายจ่ายกันไปเลย ผมว่าคุณแม่เขาน่าจะภาคภูมิใจมากนะ ใช่แล้วไปฟังเสียงแม่หน่อยแล้วกันค่ะ
แล้วรู้สึกภูมิใจไหมที่มีลูกชาย ใจค่ะ ภูมิใจมากเขาพูดง่ายพูดง่าย เขาคล้ายๆผู้หญิงจะคล้ายๆผู้หญิงหน่อย แล้วแล้วการเรียนเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะครูก็บอกดีแต่ก็มีบ้างที่เขาส่วนมากจะติดการเล่น การเล่นกิจกรรมอะไรเงี้ยเขาถนัดเลย เฮ้ย อ่า
เฮ้ยแม่ถึงจะชอบเล่นชอบกิจกรรมนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะน้องเขาจะได้เรียนรู้ไงถูกต้องก็คือการเรียนเนี่ยเรียนได้ทั้งในห้องเรียนแล้วก็เรียนทั้งชีวิตจริงอย่างน้องเนี่ยก็มาฝึกประสบการณ์ชีวิตจริงเนี่ยในอนาคตไม่ต้องกลัวคนไม่ต้องกลัวการทำมาหากินด้วยส่วนแม่บอกว่าน้องเนี่ยอยู่ในวัยเรียนใช่
แล้วก็เรียนอยู่ในเกณฑ์ดีเลยล่ะ แล้วก็ยังเป็นคนทำกิจกรรมตัวยงของโรงเรียนด้วยนะเออว่า ไปเก่งทุกสิ่งเก่งทุกอย่าง ตัวน้องจ๊อบเองเขาก็บอกนะว่าที่มาช่วยคุณแม่เนี่ยไม่ได้โดนบังคับด้วยแต่ทำเพราะชอบแล้วก็ สนุก ที่สำคัญนะได้ช่วยคุณแม่ได้ แบ่งเบางานคุณแม่นะ ทีนี้พวกเราก็ถาครับ อ๋อ อา อ๋อครับ อืม ครับมว่าเออเนี่ยอยากจะไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆวัยเดียวกันบ้างหรือเปล่า แต่ อืม